ที่นั่นเนี่ยน้องหนูระดับอนุบาล
มาโชว์ความสามารถในการเชิดเชิดเชิด
เชิดอย่างนี้เหรอ สิงโตไม่ใช่เชิดอย่างนั้น
สิงโตทำได้อย่างยอดเยี่ยมสวยงามด้วย

ตุ้งแช่
ความสามารถสุดยอดจิ๋วแต่แจ๋วจริง
กับบรรยากาศงานกิจกรรมเทศกาลตรุษจีน
ที่ทางโรงเรียนอนุบาลประชาราชตำบลในเมืองอำเภอเมือง

เรียนรู้และศึกษาวัฒนธรรมจีน
ชาวจีนนั้นปฏิบัติยึดถือกันมาเป็นเวลานาน
พร้อมทั้งเป็นการเฉลิมฉลองปีปีใหม่ชาวจีนอีกด้วย

เชิดสิงโตของน้องนักเรียนนี่แหละครับ

ใช่แล้วครับการแสดงมีอะไรบ้างอะ
เต้นประกอบเพลงของเหล่าอาตีอาหมวยทั้งหลาย

เออ

ดูแต่ละคนแม่น่ารักจริงเลย

ยุคเราไปเปล่า
แล้วเท่านั้นยังไม่พอ
การแสดงออกทางสีหน้านี่มันก็

ไม่ว่าจะเป็นอาตีอาหมวยเนี่ยแหม

ส่วนอาหมวยนี่นั่งอิ่มเลย

อกอิ่มใจกับความสุขที่ได้รับ
เออเห็นแล้วมันแหมเห็นรอยยิ้ม
แต่เป็นตรุษจีนของเด็กน้องหนู
เป็นอย่างนี้ทุกทีเวลาพอเห็นใครเต้นปุ๊บเนี่ย

ฉันไม่อยากจะฟังคำพูดของคุณหรอก

สวยในความเข้าใจของหลายคน

สวยไม่ส่างสว่างก็ไม่สวย